ไปดูวินาทีชีวิตที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็เสียหลักตอนที่อยู่บนสะพานตากศิลป์นะครับ
คนขี่เนี่ยอายุสิบเก้านะครับ
ปรากฏว่ากระเด็นจากรถจักรยานยนต์แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โหแต่ว่าโชคดีที่คนแถวนั้นเขาอยู่ เขาเห็นแล้วเขาไปช่วยกัน นะครับเดี๋ยว อา ค่ะ
การที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ นี่ไป
ตกลงไปตรงร่องตรงกลางฝั่งขวา
ใช่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ
ช่วงที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้เจ็ดโมงกว่าเนี่ยเกือบแปดโมง

แล้วตรงร่องของสะพานเนี่ยข้างล่างคือแม่น้ำเจ้าพระยา

เพราะเป็นจังหวะที่เขากำลังจะแซงพอดีด้วย

ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ก็จับวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้นะครับ
สำหรับภาพเหตุการณ์จักรยานยนต์คันนี้ก็ขี่ขึ้นมา บนสะพานตากศิลป์นะครับ
ข้างล่างของสะพานตากศิลป์เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ว่ามีพลเมืองดีแถวนั้นที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ็ดนาฬิกากว่า
เกือบแปดนาฬิกาตามบันทึกเวลาจากกล้องหน้ารถนะครับ

ผู้ที่ บาดเจ็บเนี่ยคือนายสิทธิพรสุขน้อยอายุสิบเก้าปีนะครับ
วันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปดูว่าเออแถวนี้เป็นยังไงนะครับ
บริเวณช่วงกึ่งกลางสะพานตากศิลป์ยังมีร่องรอยการชนแท่งบารีเออร์อยู่เลยนะครับ

ลักษณะเป็นรอยครูดเป็นทางยาวสีขาวนะครับ
ได้ไปสอบถามหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์คือนายอานนท์จันวิโรธอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งขี่จักรยานยนต์มาทางเดียวกับผู้บาดเจ็บ
บอกว่าตอนนั้นผู้บาดเจ็บได้ขี่รถมาตามถนนสาธรณ์

โดยขี่อยู่เลนขวาสุดส่วนตัวเขาเนี่ย

เมื่อขึ้นสะพานตากศิลป์ถึงบริเวณช่วงกลางสะพานจุดเกิดเหตุ
จู่รถจักรยานยนต์ของนายสิทธิพรก็เสียหลัก

นายสิทธิพรตอนนั้นก็พยายามประคองรถ
แต่สุดท้ายรถเหวี่ยงแล้วไปชนกับบารีเออร์อย่างแรง
จนรถล้มถลายไปกับพื้น
แต่ว่าตัวของนายสิทธิพร กระเด็นตกลงไปตรงกลางนะฮะ
ตรงร่องของสะพานเนี่ยนะครับ
แล้วก็ลงไปในแม่น้ำข้างล่าง
ในสภาพที่ยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยนะฮะ
ตอนที่เห็นผู้บาดเจ็บตกลงไปด้านล่างนะ
คุณอานนท์บอกว่าโอ้โหตกใจมาก
เขาก็จอดรถแล้วก็ไปชะโงกหน้าลงไปดู
แต่ว่าโอ้โหยังโชคดีที่มีเรือจอดอยู่แถวนั้น
ก็รีบตะโกนบอกให้คนข้างล่างเนี่ยช่วยเหลือคนที่ตกลงไป ที่เห็นเหตุการณ์ก็จะเป็นข้างหน้า ก็คือจะลื่นตรงร่องที่ว่าเป็นเหล็ก

จังหวะที่เห็นก็คือ รถกึ่งจะล้มแล้วแต่ตัวเขาข้ามตรงเกาะกลางแล้วก็ตกลงไปแม่น้ำ
ตอนแรกว่าน่าจะสลบแต่มันยังมีคนที่เขาขับเรือหางยาว
จะอยู่ตรง ต่อหม้อสะพานเขาก็ตะโกนเรียกแล้วก็รีบกันไปช่วย
คนขับเรือหางยาวอยู่ข้างล่างพอดี
คุณอรพันธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนขับเรือหางยาวนะครับ
นายวิชัยกาบแก้วอายุหกสิบเจ็ดปีนี่ฮะลุงวิชัยนี่เป็นคนขับเรือหางยาวท่าเรือสาธร
เป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือนะโดยเปิดใจถึงนาทีที่ไปช่วยชีวิตผู้ที่บาดเจ็บ
บอกว่าตอนนั้นเขาจอดเรืออยู่ใต้สะพานตากศิลป์กำลังจะนั่งกินข้าว
อยู่ดีฮะได้ยินเสียงปุ๊บ พอหันไปตามเสียงเห็นหมวกกันน็อกลอยอยู่เหนือน้ำ
รู้เลยว่ามีคนตกลงมาจากสะพานแน่นอนตอนนั้นตกใจครับแต่ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า
ต้องไปช่วยชีวิตคนที่ตกลงมาให้ได้อ่าก็เลยไปกับเพื่อนเพื่อนรีบเอาเรือเนี่ย
ขับเข้าไปโดยไม่ลังเลเลยขณะนั้นผู้บาดเจ็บยังไม่สลบ
แต่ว่าก็เริ่มหายใจรวยรินแล้วโชคดีที่สามารถช่วยขึ้นมาจากน้ำได้ทันเวลา
แล้วช่วงเวลานั้นก็มีเรือจากกรมเจ้าท่าที่เป็นเรือตรวจการเนี่ยขับมาพอดีนะครับ
ก็เลยมาช่วยเหลือพานายสิทธิพรขึ้นจากน้ำส่งโรงพยาบาล
ก็เห็นเขาลอยลงมาโผล่แต่หมวกกันน็อกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
แล้วตอนนี้มือก็บอกไฟใช่ไหมก็เลยบอกเอาชูชีพโยน
ก็ชูชีพโยนให้ไปเขาก็จับชูชีพได้
พอถอดหมวกกันน็อกเขาได้ก็เลือดเต็มปากแล้วคิดให้เขารอดอย่างเดียว
คือช่วยเขาได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว แล้วเห็นพอเห็นเลือดเขาก็สงสารเนี่ย
เขาจะเป็นอะไรไหมก็เลยเรียกเรียกเจ้าท่ามาให้มาเอาไปส่งที่โป๊ะ
ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกนะไม่โผล่ เพราะหมวกกันน็อกมันลูกใหญ่อะ
ใส่หมวกเต็มใบโผล่แต่หัวทีแรก
ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยหาย
แสดงว่าหมวกกันน็อกนี่เป็นตัวช่วยพยุงเลยทำให้ลอยไง
ในส่วนของหมวกอะลอยขึ้นมาแล้วดีตอนกระเด็นตกลงมา
ตัวไม่ไปกระแทกกับขอบสะพานหรือแบบอะไรนะร่วงลงมาตรงช่องพอดีอะ
ก็คงจะเจ็บจากการนี่แหละกระแทกกับน้ำเนี่ยแต่ก็ดีกว่ากระแทกขอบปูน
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
กรมเจ้าท่าจะมีเรือตรวจการดูแลความปลอดภัยทางน้ำตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าอะนะคะ
แล้วก็เห็นเรือหางยาวเห็นเรือของโรงแรมแห่งหนึ่งลอยลำคู่กัน
อยู่ที่ต่อหม้อใต้สะพานตักศิลป์ก็เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าเรือทั้งสองลำนี้กำลังช่วยนำร่างของผู้บาดเจ็บขึ้นมาจากน้ำ
ทางกรมเจ้าท่าเขาก็เลยรีบช่วยเหลือเขามีเรือตรวจการที่บอกอะค่ะ
เรือนี้ก็เลยช่วยเหลืออีกต่อหนึ่งนำตัวคนเจ็บขึ้นฝั่ง
ประสานโรงพยาบาลแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นด้วย
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกเลยว่าโชคดีมากจริงนะที่มีคนช่วยเอาไว้ได้ทัน
จริงแล้วจุดนี้อันตรายมากนะแล้วก็น้ำเชี่ยวมากด้วยค่ะ
อันนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆคือ เป็นเหตุอุบัติเหตุตกจากสะพาน คือเราเห็นเหตุการณ์เราก็ดำเนินการช่วยเหลือขึ้นจากขึ้นจากน้ำแล้วก็มาส่งที่ฝั่ง ประสานกับรถพยาบาลเพื่อทำการช่วยเหลือต่อไป ตอนนี้
ผู้บาดเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสินนะคะเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วด้วยนะคะ
รถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บเนี่ยอยู่ที่สนปากคลองศาลซอยลาดย่ายี่สิบ
เผื่อท่านจะไป จัดการตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ไปดูแลผู้บาดเจ็บนะครับ
เป็นความโชคดีบนความโชคร้าย นะครับ ค่ะ